เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชมด้วยผมถามหน่อยคุณเชื่อไหม
เรื่องของการปักตะไคร้แล้วฝนจะหยุดตก
คุณเชื่อไหม อ้าวแล้วคุณล่ะ ไม่แน่ใจอะ ฝนฟ้า ไม่เคยเจอกับตัว
เอางี้ละกันไปดูซิว่าถ้าลองปักตะไคร้แล้วมันจะหยุดตกจริงหรือเปล่า
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วยังไง

อยากจะบอกคุณผู้ชมมากเลยน้องใบตอง

คุณเล่นนะคาราเต้ไป

แล้วเดี๋ยวผมจะคารวะเอง

อายเขา ไม่อาย

ไม่อายได้ไงแหมมันแฉหมดเลย

คารวะจริงเฮ้ยปักลงไปแล้วฝนมันหยุด
จริงไม่น่าเชื่อเอาอย่างนี้ละกัน
ฝนฟ้าเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมามันจะไปยังไง
แต่ลักษณะคือตอนแรกเหมือนฝนจะตก
แล้วยังไงรู้ไหมก็มีผู้หญิงท่านเนี่ย
โอ้ไปปักตะไคร้ปักเขาให้

แต่เอาจริงใครกล้าเสี่ยงปากไหม
เออใช่ไหม ต้องมั่นใจตัวเองก่อนไงน้องใบตอง
ถ้าเกิดมั่นใจแล้วปากมันไม่หยุดอะคุณ
ปัญหาเกิด มันจะมีคำถามมามากมายเลย ใช่
ทุกคนจะอ้าวใส่คุณทันที

คุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณคลิปนี้จากติ๊กต๊อกของคุณกัปตันคิม
แต่เรื่องของการปักตะไคร้ใช่ว่าทุกคนจะทำได้

อีกหนึ่งของการปักตะไคร้ดูซิว่าจะได้ผลหรือไม่ครับ
โอ้ย ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังคาร
ใช่อังคาร ถูก ก็วันนี้วันอังคารไง เอามาเกี่ยวกันได้ยังไง

รีบไปเอาออกเลยนะไอ้ที่ปักน่ะถอนขึ้นมาให้ไวเลย
ถอนไม่ได้แล้วตะไคร้ออกรากฝนตกใส่
โอ้โหเห็นไหมเรื่องความเชื่อก็คือความเชื่อ

ฝนฟ้ามันจะมาจะไปบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะ
เราก็ต้องแยกให้ชัดเจนความเชื่อมันก็มี
มันก็มีคนที่จะปากต้องแวงเป็นสาวโสด

ถ้าเกิดฝนจะตกมันไม่มีใครห้ามฟ้าห้ามฝนได้หรอก
ไม่งั้นคุณชนะคุณลองไปปาดดูได้ไหม โอ้โห

แปรปรวนลูกเห็บตกหิมะตกละมั้ง

เอาจริงผมผมก็ถามตัวผมเอง
เยอะแยะขนาดนั้น เดี๋ยวค่อยๆพูด ค่อยๆพูดเรา พูด เออลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย เอางี้
เรื่องของฟ้าฝนอย่างที่คุณชิสาบอกน้องใบตองก็พูดย้ำ
มันจะมาจะไปบางทีเราไม่รู้แต่เราติดตามพยากรอากาศได้
จะบอกว่าช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนนะ

เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนจะตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็นั่นไงร้อยเปอร์เซ็นต์ของบางพื้นที่นะคะ
เอางี้ละกันอย่าไปซีซัวปักแล้วกันนะ
ขออนุญาตยืมคำของคุณป้ารัตนาที่ดังมากในโลกติ๊ก

ขอให้พระลงโทษเจ้าอย่างหนักถ้าหากว่าทำผิดวิธี
ขอให้พระลงโทษอย่างหนักขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
มันเป็นความเชื่อนะคะก็ไม่ได้ว่ากันถ้าใครมีความเชื่ออะไรแบบนี้เนาะ